จะมีทั้งอันนี้เป็นกล้องหลังรถนะฮะที่เขาจับภาพเอาไว้ได้จะเห็นรถเก่งคันนี้ขับแซงซ้ายมาแล้วนี่ต้องมาจอดอยู่ท้ายรถคันนี้ ค่ะ

จะเป็นช่วงที่ติดสัญญาณไฟด้วยบ่ายสามเมื่อวานนี้นะครับแล้วจักรยานยนต์คันนี้นี่ขี่มาดักหน้าไว้
คนขี่นี่ลงไปที่ฝั่งคนขับของรถเก่งคันนั้นนะครับนี่แล้วก็ไม่รู้เขาแง้มกระจกหรือคุยอะไรกันยังไง
เพราะว่ากล้องหลังรถของรถคันนี้ที่จับภาพไว้ได้เนี่ยเขาไม่ได้บันทึกเสียง ค่ะ
แต่เห็นว่านี่ใช่ไหมพยายามกระชากแล้วถ่ายคลิปด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะ
นี่พยายามชะโงกเข้าไปแล้วเดี๋ยวดูนะครับพยายามจะดึงกระจกเข้ามาดึงไม่ได้กระโดดขึ้นฝากระโปรงรถเลย
อ่าแล้วเป็นจังหวะที่สัญญาณไฟนี่เขาไฟเขียวแล้ว รถเก่งก็ขับออกเลยนะฮะ ค่ะ
แล้วจะมีคลิปนะฮะที่เขาถ่ายคลิปเอาไว้จะเห็น ช่วงที่รถเก๋งเนี่ย แซงขึ้นไป
นี่เห็นไหมฮะ มีเสียงเด็กบอกให้แจ้งความ
แม่ แม่คนนั้นอยู่หน้ารถเลยแม่ นั่นน่ะ เออ

คนขี่มอเตอร์ไซค์นี่ กลิ้งอยู่นี่ฮะโอ้โหดีนะไม่ถูกรถทับเข้านะครับ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เพจเฟซบุ๊คปฐุมธานีที่นี่มีแต่เรื่องโพสต์เอาไว้นะครับ
พร้อมกับข้อความบอกว่าพลเมืองดีพบเหตุการณ์ไม่ปกติ

แม่ คนนั้นอยู่หน้า รถเลยแม่ นั่นน่ะ บริเวณถนนรังสิตนครนายกขาออกช่วงคลองห้า
ก่อนถึงทางขึ้นถนนกาญจนาพิเศษ
นี่ก็เลยบันทึกเหตุการณ์เอาไว้นะครับทั้งกล้องหลังรถแล้วก็คลิปมือถือนะครับ

บางคนบอกเรื่องของสามีภรรยาหรือเปล่า

ใช่เพราะว่ากล้องหลังรถที่เห็นก็คือรถเก่งเขาขับแซงซ้ายมาปื๊ดแล้วก็มาจอดอยู่ใช่ไหม
แล้วมอเตอร์ไซค์ก็มาดักเนี่ยฮะ
ตรวจสอบไปยังสพธัญบุรีนะครับเจ้าของท้องที่เกิดเหตุ
ไม่มีใครมาลงบันทึกประจำวันมาแจ้งความมาร้องทุกข์เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะ

นี่ฮะโอ้โหนี่แล้วเขาก็เดินผ่านย้อนหลังไปเพื่อไปเอาจักรยานยนต์ของเขาที่จอดคาถนนอยู่
มีการแจ้งความลงบันทึกประจำวันอะไรเอาไว้บ้างหรือเปล่า
สพธัญบุรีบอกยังไม่มีใครมาแจ้งความเลย